สิบแปด แล้ว โอ้ตายแล้ว คุณผู้ชม หลายๆคน ก็ตั้งอกตั้งหน้าตั้ง ตารอลุ้นว่าเอ๊ะ ใกล้วัน เสาร์แล้ววันที่ หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อไหร่จะต้นเดือนสักทีเมื่อไหร่จะวันที่หนึ่งสักทีนะคะ
ใกล้ถึงวันออกสลักกินแบ่งรัฐบาลเข้ามาเต็มทีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมเท่านั้นที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
รวมไปถึงศิลปินคนในวงการบันเทิงมากมาย
ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่ตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่นะคะ
ดูอย่างคนแรกเลยพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะ
โป๊งเหน่งเนี่ยนะเป็นขาประจำอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณเลยนะคะ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อไหร่เมื่อนั้นเห็นตลอด
โป๊งเหน่งบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยค่ะถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว
ได้เงินรางวัลมาเนี่ยสี่หมื่นบาทเลยนะ
ครั้งนี้ก็เลยตั้งใจมาแก้บนแล้วก็ไม่แก้ธรรมดานะคะ
มาดูเพิ่มนี่ค่ะมาส่องหาเลขเด็ดเพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดถัดมาก็คืองวดนี้แหละค่ะ
แล้วในอ่างน้ำมนต์เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ โอ้โห ดูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ มัน มันเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ มันวนไปหมดแล้วใบตอง
แต่นี่แหละค่ะอะไรมันเด่นกระแทกตาของพี่โป๊งเหน่งบ้างคะขอถามหน่อยค่ะ
ใจของผมเลยผมชอบเลขห้า แล้วก็เลขสามแล้วก็เลขศูนย์ เสียงเบาไปนิดนึงนะคะ อยากจะเปิดเสียงเพิ่มวอลลุ่มนิดนึง ค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนคะเลขอะไรกระแทกตาบ้างคะ
เหมือนเดิมค่ะ ยังดูเป็นรูปงูคดเคี้ยว วงไปวนมาอยู่ เลย ยังเรา

แต่ก็ไม่รู้เลขอะไรสุดแล้วแต่คุณผู้ชมนะใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะ
วาบเลยค่ะจากอายุทยาข้ามไปสกลนครค่ะ
ตามหาเจ้าพ่อใบ้เลขกันหน่อยพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
เมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งเล่าไปเองนะคุณผู้ชมจำได้ไหม
โชว์เป็นปึกเป็นปึ้งแบบนี้
เหมาลอตเตอรี่มาแล้วก็โพสต์อวดลงเฟซบุ๊ก
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นร้อยร้อยใบ
เมื่อวานนี้ที่สกลนครค่ะพี่มนต์สิทธิ์ก็เดินทางไปร่วมเปิดตัวโครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะ
ก็เลยถือโอกาสบอกกับพี่นักข่าวว่าอยากจะมาให้โชคกับชาวสกลนคร
แล้วก็ไม่พูดเปล่านะจ๊ะพี่มนต์สิทธิ์ยังเอื้อมมือไปหยิบลอตเตอรี่มาอีกค่ะ
บอกเลยว่าเลขท้ายพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเยอะมาก
ไม่สามารถบอกได้ว่ามีเลขอะไรบ้างแต่เยอะมาก

เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจจริง
บอกเลยพี่มนต์สิทธิ์เขาบอกว่าสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่
สลากกินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมายนะคะ
แล้วก็ฝากเตือนแฟนด้วยว่าอย่าหลงไปติดตามเพจที่แอบอ้างนะ
เพราะว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยมีเฟซบุ๊คส่วนตัวอันเดียวเท่านั้น
ค่ะแต่เมื่อสักครู่ดูกันไปนะคะสะดุดตาเลขบ้านเลขที่
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อจ้า
ก็น่าจะมอบโชคให้ด้วยนะเขามอบโชคให้เป็นพี่ก็
รู้สึกว่าวันนี้ที่ยี่สิบเจ็ดก็จะมีสองเจ็ดนะ
น่าจะมีสองเจ็ดเจ็ดสองอะไรอย่างเงี้ยมอบโชคไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ
เราอย่าไป ซื้อใต้ดินนะครับไม่ได้สนับสนุน
ส่วนมากจะเป็นเฟซบุ๊คปลอมเยอะมากเลย

อ๋อคือเฟซบุ๊กปลอมเยอะมาก
เพราะฉะนั้นใครที่ติดตามเรื่องเลขดงเลขเด็ดอะไรอย่างนี้
เข้าไปดูของพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยตัวจริงนะจ๊ะ